สวัสดีคุณผู้ชมยามเช้าด้วยนะครับ

ในช่วงเช้าที่ผ่านมาเตือนเรื่องของอากาศร้อน

แล้วก็บอกว่าจะมาเฉลยในช่วงนี้ก็คือ

เวลาเราออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งช่วงนี้
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยนะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงที่จะมีแสงยูวี

ในรอบปีโดยเฉพาะตอนนี้เองครับ

เป็นภาพกลุ่มก้อนเมฆจะสังเกตว่าตอนนี้เองครับ

ตอนกลางของประเทศไทยกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตานะครับ

เคลื่อนที่มาทำมุมตั้งฉากกับเมืองไทยของเรา

ก็จะมีโอกาสเหี่ยวย่นเกิดฝ้ากระได้

สมเป็นระยะเวลานานก็อาจจะทำให้เกิดโรคมะเร็ง

นี่คือการตรวจสอบค่าแสงยูวี

ตัวเลขที่ปรากฏเนี่ยมีสิบ

กระจายเต็มไปหมดนะครับทีนี้

เดี๋ยวไปดูเป็นอินเด็กครับ
นี่เป็นอินเด็กเปรียบเทียบความรุนแรงของแสงยูวี

ดังนั้นตอนนี้ใครที่จะออกไป

คงจะต้องเตรียมรับมือกับแสงแดดหน่อยนะครับ
ซึ่งค่าที่มากกว่าเก้าเนี่ยนะครับ

แดงกว่าปกติเร็วกว่าปกตินะครับ

อันนี้จะมีอย่าง

ในกรณีที่เราไปเจอแสงแดด

ระวังแล้วก็ช่วงนี้แรง

ส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรช่วงวันสงการ

ในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวช่วงค่ำ
แต่ว่าค่ำนี้จะเป็นเรื่องของมาเจาะลึกกันว่า

ค่ำคืนนี้รอติดตามกันดีครับ